คุณลุงอายุจะเจ็ดสิบแล้วไปกับเมีย
พอเข้าป่าแล้วลุงแกเป็นอัลไซเมอร์

นี่เจ้าหน้าที่เขาตามหากันทุกวันทุกวันนะ
ลูกชายจุดทูบไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลย
แล้วสุดท้ายเจอ แต่ โอ้

แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าเจอสภาพไหนค่ะ

ห้าศูนย์สองหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้า

ภูทรสะดาวทำไมเยอะจังอะเยอะสิ
ญาติแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยไปตามหาตัวลุงพรสันติแซ่เฮงอายุหกสิบเจ็ดปี
หลงกับเมียตอนที่ลุงแกออกไปกรีดยางอะ
ตั้งแต่คืนวันพฤหัสคุณผู้ชม
ตุลาที่ผ่านมาในป่าสวนยางพารา
ที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาหายไป
หาร่องรอยไม่เจอด้วยอย่างหนึ่งลุงแก
มีอาการหลงลืมเป็นอัลไซเมอร์อายุเยอะแล้ว
ญาติตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแล้วทำยังไง
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สนที่กำลังออกหา

มีทหารจากกองร้อยทหารราบที่ ห้าศูนย์
กับตำรวจตระเวนชายแดนนำทีมค้นหากระจายกำลังหารัศมีเนี่ยสามกิโล
ป่าสวนยางเอ่ยป่ารกทึบเอ่ยหาหมด
ลูกลุงลูกของลุงจุดทูบกลางสายฝนเลย
ฝนก็พร่ำลงมาแบบนี้นะคะ

อยากที่จะไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางบนบานสารกล่าว
ให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้ได้เจอพ่อหน่อยเถอะ
แล้วหลังจากจุดทูปปั๊บนี้ฝนตกลงมาเยอะอยู่นะ
พอตกเสร็จแล้วปั๊บห้านาทีฝนหยุด

นี่นี่คือลุงนี่คือลุงพรสันติค่ะ

ยังยิ้มได้อยู่ที่ขนำนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม

อยู่กลางป่าสวนยางพาราบนเนินเขารอยต่อบ้านควนพลายางเกาะเนี่ยนะคะ
ติดกับตำบลปริกอำเภอสะดาว
แล้วถ่ายภาพไงส่งมาให้ญาติญาติได้ดูบอกใช่ใช่ไหม
โอ้ยลูกก็บอกใช่นี่พ่อผม
ชัยโยโหร้องด้วยความดีใจเลย
คือตัวคุณลุงเองน่ะอิดโรยแต่เมื่อกี้ก็มีรอยยิ้มนะคะ
ก็คิดดูสิไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วอะ

รีบเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งให้กินก่อนเลย

นำส่งโรงพยาบาลสะดาวนะคะให้คุณหมอได้เช็คร่างกายหน่อย
จุดที่เจอเนี่ยจริงเมื่อวาน

เจ้าหน้าที่ไปหามาแล้วนะคือก่อนวันค้นหา
คือหาเมื่อวานใช่ไหมวันก่อนหน้าวันหนึ่งก็ไปค้นหามาแล้ว
แต่ไม่เจอ แล้วพอถามว่าลุง
ลุงได้ยินเสียงตะโกนเรียกของเจ้าหน้าที่ไหมเนี่ย
เขาตะโกนเรียกกันเนี่ยลุงบอกโอ้ไม่ได้ยินเลย

เออบางคนก็จะบอกเนาะผีบังตา
ทำให้ฝ่ายที่ถูกหาก็เอาหาไม่เจอ
ฝ่ายที่จะหาก็หาไม่เจอทั้งที่อยู่ตรงนั้นนะคะ

เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครอบครัวก็อาจจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด

มากับเมียนะตอนที่เข้าป่าเนี่ยป่าสวนยางเนี่ยแต่ดันไปพลัดหลง